นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ไร่เชิงตะวันจังหวัดเชียงรายนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยคึกคักคึกคืนสุดเลย
เพราะว่าพี่หมื่นโป๊บธนวัฒน์ของเราบุกไปนั่นเองค่ะ
ทีมงานละครบุภเพสันนิวาสนี่แหละค่ะ
เดินทางไปร่วมประกอบพิธีเททองหล่อระคังมหาชยมงคล
ประจำศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวันนะคะ
โดยมีนายธานินสุภาแสนอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีนะคะประธานฝ่ายสงฆ์
นำพุทธศาสนิกชนประชาชนภาคเอกชน
และภาคธุรกิจการค้ารวมถึงชาวบ้าน
แต่งกายด้วยชุดย้อนยุคมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นนะคะ
หลายคนก็มารอต้อนรับพี่หมื่นโป๊ปของเราด้วยนะจ๊ะ
โดยท่านวอนะคะยังได้นำคณะชมตลาดนัดอินซี
ของโรงเรียนชาวนาตามปรัชญาพุทธเศรษฐศาสตร์ค่ะ

ท่ามกลางพ่อค้าแม่ค้าก็แต่งกายย้อนยุคเช่นเดียวกัน
ต้อนรับทีมงานกันด้วยความอบอุ่นสนุกสนานเป็นกันเองตลอดทางเลย
เห็นพี่หมื่นโป๊ปของเราได้ชิมขนมชิมอาหารของเหล่าพ่อค้าแม่ค้า
เห็นอย่างนี้ก็ชื่นอกชื่นใจ
น่ารักมากเลยเนาะมีแบบคนแต่งตัว

ใช่บรรยากาศคล้ายคนไปหาเสียงกันนะคะคุณผู้